คุณผู้ชมมีเรื่องราวของหนุ่มคนหนึ่ง
เขาอยู่ที่ราชบุรีนะ ขาพิการสองข้างเลย
เคยประสบอุบัติเหตุเขาสู้ชีวิตครับ
มีนักร้องชื่อดังไปให้กำลังใจเขาถึงที่ราชบุรี

พิการครึ่งท่อนไม่ยอมแพ้กับชะตาชีวิตครับ

ขยันทำมาหากินตระเวนขายลูกชิ้นทอดตามโรงงานแล้วก็ตามที่ต่าง
แล้วเขาก็ลงคลิปให้กำลังใจคนอื่นที่กำลังท้อแท้กับชีวิตด้วยนะ

ให้กำลังใจให้ทุกคนมีแรงสู้ต่อไป
คลิปนี้พวกเขาตัวเขาเองเนี่ยกำลังเตรียมจะนำลูกชิ้นออกไปขายครับ
ชาวเน็ตก็เข้ามาให้กำลังใจกันล้นหลามเลย
คุณการชื่อเต็มคือนายสงกรานมณีอ่อนอายุสามสิบหกปีบ้านเกิดอยู่ที่สระบุรี
อยู่กับแฟนครับเป็นคนจังหวัดสมุทรสงครามเลยฮะ
ก่อนหน้านี้เขาประสบอุบัติเหตุตอนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ

เขาโดนรถพ่วงสิบแปดล้อทับขาขาดสองข้างพักรักษาตัวอยู่หนึ่งเดือน
หลังหายดีเนี่ยคุณการบอกอยากจะมีอาชีพ
เริ่มต้นเนี่ยเขายังไม่ได้ขายลูกชิ้นทอดนะ
เขาขายแมลงทอดก่อนแล้วก็ขายขนมหวานตามโรงงานแถวบ้านนี่แหละ
นี่ น้อง ชื่อ อะไรครับเนี่ย ชื่อการครับ ชื่อการ ขายอย่าง ก่อนจะหันมา ขายลูกชิ้นทอดซึ่ง ขายมาได้ สิบสี่ปีแล้ว
เขาบอกเขาสู้ชีวิตมาด้วยถังแก๊สใบเดียว
คุณการยังบอกอีกว่าเขาเองเนี่ย
เป็นแฟนคลับนักร้องคนหนึ่งก็คือบ่าวี
ตั้งแต่ตอนมีขาแล้ว หมายถึงตอน ที่เขา มีขา นะชอบบ่าว วีมาก คิดอยู่แล้วครับ ว่า เราต้อง มีอะไรก็ทำ ตั้งแต่แรก

แต่ก่อนก็ไปดูคอนเสิร์ตแต่ตอนนี้ไปดูไม่ได้
ก็ด้วยข้อจำกัดทางร่างกายของเขาครับ
บาวีมีงานเพลงออกมาใหม่ชื่อเพลงหัวใจนักสู้
คุณการก็ไปดูตั้งแต่วันแรกที่มีการปล่อยเพลงทางยูทูปเลย
เขาชื่นชอบอย่างมากบทเพลงเขานี่
บอกว่าเนื้อหามันให้กำลังใจเขา
ก็ ก็วันแรกก็อยากขอบคุณพี่บ่าววีที่สร้างผลงานเพลง เล่าเหตุการณ์วันนั้นให้ฟังหน่อย
มีคุณภาพแบบนี้ออกมาครับ ขอบคุณครับ
เพราะว่าเนื้อเพลงนี้ผมก็ชอบอะครับ

เพราะว่าผมตอนนี้ผมเหลือปอดข้างเดียวเหลือไตข้างเดียวเวลา พูดพูดลมมันจะหมดครับ จริงเหรอ อยากให้ร้องร้องได้ไหม
ครับ ครับ ร้องไม่ได้เหรอ อะไม่ร้องไม่ได้เดี๋ยวมี
คนร้องให้ฟัง ครับ หากว่าเรายังมีชีวิตในตอนนี้ หากว่าเรามีลมหายใจสิ้นหวัง หากว่าเรายังมี

หยุดยั้ง ก้าวเดิน ต่อไป ขอบคุณครับ ขอบคุณมากพี่
ขอบคุณครับ หนึ่งชีวิตที่เราต้องเจอความพ่ายแพ้
มีกี่ครั้ง ที่คิด ว่าเราสู้ไม่ไหวดีใจมากเลยพี่
แต่สุดท้ายพวกเราก็ต้องเดินต่อไป
ฉันหนักแค่ไหนขอให้ตั้งใจสู้กับมันครับ

สู้ครับ

โอ้โห รู้สึกยังไง

บ่าววีมาแบบเซอร์ไพรส์แบบข้างหลังอะ

มันเป็นฉากที่ดีนะแต่มันทำให้เราแบบ

ขนาดเรานะเรามือเท้าครบนะ
เราดูแล้วเรายังมีพลังใจเลย
คนหนึ่งคือเจ้าของบทเพลงหัวใจนักสู้

อีกคนนึงคือคนที่มีหัวใจนักสู้จริง

ได้มาเจอตัวเป็นได้สวมกอดกัน

คนที่เขาป่วยหนักมีโรคประจำตัว

หรือว่าคนสู้ชีวิตแบบนี้

วินาทีแบบนี้มันเป็นวินาทีที่พิเศษที่สุด
สำหรับชีวิตเขาคนหนึ่งอาจจะไปเอ้ยก็

ไม่รู้ว่านี่จะมีความหมายสำหรับคุณการขนาดไหนนะ

กันนะฮะ โอ้โหนี่สุดยอด
คุณผู้ชมคุณผู้ชมดูข่าวแบบนี้แล้วคุณรู้สึกยังไง

บอกมาหน่อยส่งข้อความมาบอกหน่อยอยากอ่านนะคะ
รู้สึกว่ามันจะทำให้ปัญหาอุปสรรคที่คุณผู้ชมกำลังเจออยู่
มันจะดูเล็กน้อยไปเลยนะเทียบกับคุณ การคนนี้นะ ใช่
แล้วยิ่งได้กำลังใจจากพี่บ่าวี
นี่คุณผู้ชมให้กำลังใจบอกดีมากครับ
ไม่ท้อแท้ชีวิตสู้ครับผม
ขอบคุณมากนะฮะที่ส่งข้อความมาถึงเราแล้วก็แชร์ประสบการณ์กับเรานะครับ
โอ้โหแล้วก็อยากขอบคุณพี่บ่าวีด้วยนะที่มาเติมเต็มกำลังใจ
เติมเต็มความฝันให้กับคุณการนะนี่คนมาให้กำลังใจกันเพียบเลย
แล้วเนี่ยพี่บ่าวีไม่ใช่แค่เติมให้กับคุณการอย่างเดียว
มันเติมให้กับพวกเราที่กำลังดูข่าวเช้าหัวเขียวอยู่ตอนนี้ด้วย
โอ้โหขอบคุณนะคะ เจอพี่เขาอุดหนุนพี่เขาหน่อยนะครับ
สงกรานมณีอ่อนฮะสู้ชีวิตจริงพี่สุดยอด